เดี๋ยวนี้สังคมเรานี่เลิกพกเงินสดกันแล้วใช่ไหมคะ
เพราะว่าเรามีบัตรเดบิตหรือว่าบัตรเอทีเอ็ม
ซึ่งตอนนี้เรื่องของระบบความปลอดภัยก็ค่อนข้างสูงทีเดียว
ที่จะทำให้เกิดการจรกรรมหรือว่าการปล้นกันเนี่ยมันยากขึ้น
ต่อไปนี้เวลาไปซื้อของจับจ่ายที่ไหนก็สะดวก
เพราะว่ามีบัตรใบเดียวก็รูดได้จ่ายได้
พาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันกับคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์ค่ะ
ไม่ต้องพกเหรียญเยอะให้หนักกระเป๋า
ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้เราได้มากขึ้น
ปลอดภัยกว่าการพกเงินสดจำนวนมากไปไหนมาไหน
ด้วยบัตรเดบิตที่เราใช้อยู่เป็นประจำ
ช่วยลดความเสี่ยงจากการถูกโจรกรรมเงินสดได้ค่ะ

คือในเรื่องของการทำธุรกรรมเนี่ย

ทำรายการเบิกจ่ายถอนโอนต่างๆแล้ว

พิจารณาดูง่ายๆคือร้านค้าที่มีเครื่องเครื่องหมายรับบัตรเครดิต
ก็สามารถจะรับบัตรเดบิตได้เช่นกัน
นะครับ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติขนาดนี้ก็คือมันทำหน้าที่
บัตรเดบิตรุ่นใหม่ในปัจจุบันยังมีชิปและพินหกหลัก
ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ใช้อุ่นใจได้มากยิ่งขึ้น

หรือการโจรกรรมข้อมูลบนบัตรทำได้ยากยิ่งขึ้นค่ะ

ยังทำให้มิจฉาชีพที่ขโมยบัตรไป
ไม่สามารถนำไปใช้งานต่อได้

ให้ถูกต้องก่อนทุกครั้งค่ะ
สำหรับการใช้จ่ายผ่านบัตรเดบิตนะคะ
เรายังสามารถติดตามยอดการใช้จ่ายต่างๆ
ย้อนหลังได้ด้วยตัวเองทุกที่ทุกเวลาเลยค่ะ
เมื่อเข้าแอปแล้วก็ต้องกดพินหกหลัก

เป็นระบบป้องกันความปลอดภัยขั้นแรก
จากนั้นเลือกเมนูบัญชีที่ต้องการดูรายการใช้จ่าย
ใครมีหลายบัญชีก็สามารถเลือกดูได้ทุกบัญชีเลยค่ะ
หรือจากการนำสมุดบัญชีไปปรับก็ได้เช่นกันค่ะ
เดบิตกับบัตรเครดิตดูเผินภายนอกก็คล้ายกัน
แต่จริงแล้วมีจุดสังเกตที่ง่ายนิดเดียว
คือเดบิตตัวเลข สิบหก หลักบนหน้าบัตรจะไม่นูนขึ้นมาเหมือนบัตรเครดิต
เพื่อความแตกต่างจากบัตรเครดิตที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ
เราก็ถือเป็นผู้นำในช่วงแรกในการพัฒนาเทคโนโลยีเรื่อง chip card
นะครับสำหรับบัตรเดบิตทั่วๆไปนะครับ
เป็นเครือข่ายซึ่งตามนโยบายธนาคารแห่งประเทศไทยก็คือว่า
เป็นเครือข่ายเพื่อประโยชน์ในการใช้งานในประเทศไทยในขณะนี้นะครับ
ซึ่งก็ตอบสนองการใช้ประโยชน์ไม่ว่าจะเป็นในประเทศการเดินทางต่างประเทศ
การใช้จ่ายผ่านบัตรเดบิตยังไม่เป็นการสร้างหนี้
เพราะเป็นเงินในบัญชีปัจจุบันของเราเอง
ไม่ใช่เงินในอนาคตเหมือนบัตรเครดิตหรือบัตรสินเชื่อเงินสด
จึงไม่มีดอกเบี้ยสินเชื่อมาผูกมัดเรา
สามารถใช้จ่ายด้วยวงเงินที่มีอยู่ในบัญชีปัจจุบันได้เลย
ไม่ก่อให้เกิดหนี้สินบานปลายแน่นอนค่ะ
หรือหากใครกลัวว่าจะเผลอช็อปใช้จ่ายเพลิน
เราสามารถควบคุมการใช้จ่ายผ่านบัตรเดบิตได้ค่ะ
โดยตรวจบันทึกรายรับรายจ่ายได้จากหลายช่องทาง
จากเซลล์สลิปการใช้จ่ายผ่านบัตรและการปรับสมุดบัญชี
เพียงเท่านี้ก็จะรู้ได้ว่าเรามีการใช้จ่ายเงินอย่างไร
และช่วยวางแผนการใช้จ่ายเงินได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐ